คุณเชนธนาคือตอนแรกเนี่ยเขาจะ
แต่งงาน สิบเก้า พฤศจิกายน เขาก็เลยเลื่อนออกไป ค่ะ อืม

อีกหนึ่งคนบันเทิงค่ะที่ขอแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสำหรับนักแสดงหนุ่มเชนธนา
ออกมาประกาศใน อินสตาแกรม ส่วนตัวนะคะ ขอเลื่อนพิธีฉลองมงคลสมรสกับแฟนสาวนอกวงการ เจมส์กนิกา จาก สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ก็เลื่อนไปเป็น สิบสี่ มกราคมปีหน้า
เชนบอกว่าขอลาอุปสมบทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย โดยสมเด็จพระพุทธจารย์เมตตาที่จะเป็นพระอุปัชฌาย์ให้นะคะ
ฤกษ์ดีที่จะทำพิธีนั้นคาดว่าน่าจะเป็นช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายนนี้ล่ะค่ะและจะขอศึกษาพระธรรมเป็นเวลา สิบสี่ วันที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารค่ะ